นับถอยหลังเข้าสู่โอลิมปิกก็เหลืออีกประมาณสองวันนะครับยี่สิบสามกรกฎาคมเดี๋ยวเปิดฉากพิธีเปิดเป็นทางการ
นักกีฬาก็เริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้โปรแกรมฟุตบอลก็จะเริ่มลงเตะกันแต่ว่าโอเค
เรื่องราวของนักกีฬาในบ้านเราที่ส่งไปแข่งเนี่ยนะครับไม่มีโควต้าของการแข่งขันฟุตบอลก็ต้องดูนักกีฬาในประเภทเดี่ยวเป็นหลักนะครับ
แล้วก็มีแบดมินตันคู่ผสมที่ได้ลุ้นกัน ถ้าเราโฟกัสมานะครับเทควันโดเนี่ยเป็นหนึ่งในกีฬาความหวังในการแข่งขันครั้งนี้
ซึ่งทางโค้ชเชเชยองซอกก็เน้นย้ำเลยนะครับว่ามีการทบทวนเรื่องของแท็กติกในการที่จะนำไปใช้ในการแข่งขัน
เฉพาะเรื่องของการเตะศีรษะครับ ถือว่ามีจุดเด่นอยู่แล้วนะครับ
ลูกทีมของทางโค้ชเชเรื่องของการเตะศีรษะซึ่งก็เน้นย้ำเลยครับว่านำสองนักเทควันโดซ้อมในโรงยิมขนาดเล็ก
แม้ว่า นักกีฬาเทควันโดไทยจะมีทีมอื่นมาซ้อมร่วมสองคนแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กัน
ก็เน้นเลยครับเทคนิคที่จะใช้ในการแข่งขันการเตะศีรษะที่จะได้สามแต้มเนี่ยนะครับ
เชบอกว่ามาถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะว่าแข่งแบบไม่มีคนดู
ไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรกดดันถ้ามีคนดูเนี่ยเด็กอาจจะตื่นเต้น
ซึ่งการที่ไม่มีคนดูส่งผลดีต่อทั้งสองคนแน่นอนครับสำหรับสองนักกีฬาเทควันโดไทย
โปรแกรมลงแข่งขันก็คือยี่สิบสี่กรกฎาคม ส่วนมวยสากลทีมชาติไทยชุดโอลิมปิก
สี่คนยังคงฝึกซ้อมเช้าแล้วก็เย็นที่หมู่บ้านนักกีฬาครับ ลงนวมสลับชายหญิงจำลองการชก
เน้นการออกหมัดหลบหลีกทบทวนแท็กติกและก็เทคนิคการชก
แล้วก็มีการทดสอบน้ำหนักกันแล้วนะครับหลังจากซ้อม ซึ่งนายสมชายภูลสวัสดิ์
ประธานเทคนิคแล้วก็โค้ชแซม กามนิตนาดีรักษ์ก็ไปเช็คเส้นทางสนามซ้อม
บอกว่าต้องเดินไปขึ้นรถสิบห้านาทีรอรถออกอีกสิบห้านาที
นี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางไปสนามซ้อมเนี่ยสี่สิบนาที
แล้วก็มีการตรวจเช็คร่างกายรอเข้าสนามอีกสามสิบนาที
ทางโอลิมปิกเนี่ยจัดให้แต่ละชาติซ้อมได้วันละหนึ่งครั้ง
ประเทศไทยได้เวลาครับบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
เป็นช่วงที่ร้อนมากด้วยทั้งหมดก็บอกว่าแน่นอนนะครับ
ต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่าการไปซ้อมเนี่ยจะไม่กระทบกับสภาพร่างกายของนักกีฬา
เพราะถ้าเกิดว่าเกิดเป็นไข้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหถือว่าเสียของเลยนะครับ

ส่วนนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็บอกครับว่า
ทีมแพทย์ของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกได้รับแจ้งเป็นทางการ
หลังจากที่ได้ประชุมกับตัวแทนฝ่ายแพทย์ทุกชาติในโอลิมปิก
พบผู้ติดโควิดสิบเก้าภายในหมู่บ้านนักกีฬาสี่คน
แต่ยังไม่มีการแจ้งรายละเอียด
คณะแพทย์ก็แนะนำให้นักกีฬาเจ้าหน้าที่กาดนะครับทุกอย่างดูแลตัวเองนะครับ
ว่าพยายามนะครับ อย่าไปใกล้ชิดกับจุดเสี่ยงมากนัก
แล้วก็จุดสำคัญคือห้องอาหารนะครับทางเข้าจุดกดแอลกอฮอลและอ่างล้างมือ
ซึ่งเป็นจุดสัมผัสที่ต้องใช้ร่วมกันก็พยายามให้ใช้ศอกในการเปิดปิด
อย่าใช้มือครับ แม้ว่าโอลิมปิกเกมส์นั้นจะเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นมหากรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติแต่บรรดานักกีฬาอาชีพชื่อเสียงดังหลายคน
ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแต่ก็มีหลายคนที่ยินดีจะเข้ามา
พาทีมบาสเก็ตบอลคว้าเหรียญทองสองสมัยนะครับของสหรัฐอเมริกา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้า
มาแล้วถึงสองสมัย สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบ
ก็เคยพาทีมฟุตบอลอาเจนติน่า
คว้าแชมป์โอลิมปิกในปี สองพันแปด
และยังมีเนม่าที่พาบราซิลเนี่ยคว้าเหรียญทองได้ในปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับ